ยังอยู่ในทะเล แต่อยู่ที่ปากแม่น้ำจังหวัดกระบี่นะคะครับ
พาไปดูโลมา เขาเข้ามาแหวกว่าย เล่นน่ารักทีเดียวนะคะ ครับ น่ารัก
ซึ่งสร้างความแตกตื่นให้กับเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่า
ภูมิภาคจังหวัดกระบี่ค่ะ
โลมาที่เห็นในความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
ว่ายน้ำเล่นอยู่ปากแม่น้ำกระบี่จังหวัดกระบี่
ไหว้ไปมาตามเรือแล้วก็ไหว้เล่นเป็นคู่ด้วยนะคะ

ความยาวเกือบหนึ่งเมตร รวมอยู่ ด้วยมาเป็น ครอบครัวค่ะ คงน่ารักนะอืม
พยายามว่ายน้ำตามตัวแม่สำหรับตัวลูกนะคะ
เมื่อพลิกตัวจะเห็นใต้ท้องโลมาเป็นสีชมพู
สวยงามค่ะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
เพราะว่าปกติแล้วพื้นที่นี้ไม่เห็นไม่บ่อยนัก

นายสุรศักดิ์มงคลชัยสิทธิ์ค่ะ
เจ้าพนักงานขนส่งชำนาญงานสำนักงานการเจ้าท่าภูมิภาค
สาขากระบี่พร้อมตำรวจน้ำ
ที่ออกปฏิบัติหน้าที่ตรวจเรือประมงและก็เรือนำเที่ยวในกระบี่
ก็ไปพบเข้านะคะสำหรับฝูงโลมาเหล่านี้
ไหว้แบบไม่กลัวเรือที่จอดอยู่หลายลำเลยค่ะ

ไม่อายคุณนายสุรศักดิ์คาดว่าโลมาฝูงดังกล่าวเป็นโลมาปากขวดค่ะ
ว่ายน้ำตามฝูงกุ้งหัวเร็วเข้ามาไงมากินอาหารนะคะ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวนี้อุดมสมบูรณ์ด้วย
สำหรับโลมาปากขวดถือเป็นสัตว์น้ำแสนรู้ขี้เล่น
เป็นมิตรกับคนแล้วก็ไม่ตื่นคนด้วยนะคะ
เมื่อมีเรือวิ่งผ่านฝูงโลมาจะไหว้เข้ามาข้างเรือเลย
ทำให้สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ
ก็ได้เห็นกันใกล้เลยนะนักท่อง เที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวช่วงนี้ ครับ